ส่วนวันนี้นะคะก็มีการประกาศรางวัลเกียรติยศสำหรับคนวงการโทรทัศน์นะคะ
เป็นรางวัลนาตราชครั้งที่ สิบเอ็ด
มาแสดงความยินดีกับไทยรัฐทีวีกับคุณภาคภูมิแล้วก็คุณจอมขวัญด้วย

จัดโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะคะ
ก็นี่ค่ะคุณเขมสอนเป็นพิธีกรคู่กับคุณหนุ่มกัญชัยนะคะ
ก็มีคนทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแวดวงโทรทัศน์มาร่วมงานค่ะ
ผลการประกาศรางวัลเนี่ยไทยรัฐทีวีเราคว้ามาสองรางวัลใหญ่นะคะ
รายการถามตรงกับจอมขวัญคว้ารางวัลรายการ
ส่วนผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมนั่งอยู่ข้างดิฉันแล้วนะคะ คุณอุ๋ยภาคภูมิ

ก็มีเสียงมีเสียงคุณให้สัมภาษณ์ไว้ใช่ไหมคะ

ไหนคุณพูดว่าอะไรเดี๋ยวฉันขอฟังหน่อยสิ
ทั้งสองรางวัลเนี่ยต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมนะฮะ
แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านที่มอบรางวัลนาตราชครั้งที่สิบเอ็ดให้กับเรานะครับ
เป็นความทุ่มเทของทุกคนในไทยรัฐทีวี
ในฝ่ายข่าวของไทยรัฐของเรานะฮะ

วันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจชั้นยอดที่จะได้ทำงานกันต่อไป
ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามข่าวของเรานะครับ

เราก็จะตั้งใจนะครับ
แล้วก็มุ่งมั่นในการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนที่ดี ต่อไป
ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ที่ได้ส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับ

กับทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะฮะ